แล้วก็จะมีการคั่วเห็ดถอบนะทำปรุงรสอร่อย
แล้วก็ทำมาเป็นลักษณะไส้อัวแบบนี้
แล้วไม่แค่นั้นยังมีแกงอ่อมเห็ดถอบ
ถอบต้มกับน้ำพริกแล้วก็หมกเห็ดถอบจำหน่ายด้วย

คราวนี้มีวัตถุดิบแล้วก็มีเมนูใหม่จากเห็ดถอบเยอะแยะเลย
คุณอนงพันธ์โคศิษกุลชัยเจ้าของร้าน
บอกว่าทางร้านเนี่ยจะทำไส้อัวเห็ดถอบออกขายปีละครั้ง

แล้วขายแบบนี้ต่อเนื่องมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ

อ๋อเหรอ เก็บมาทีได้หลายร้อยกิโลกรัมนะคะ
เขาก็เอามาส่งให้กับทางร้านนี่แหละ
จะได้เอามาทำไส้อัวได้ตามความต้องการของผู้บริโภค
ตอนดูดแบบสุญญากาศมันจะฟุบลงไป

ส่งไปไกลแล้วก็รักษาคุณภาพด้วย

ขั้นตอนการทำค่อยดูไปคุณชนะ
ก็จะเริ่มจากการนำเห็ดถอบเนี่ยไปล้างทำความสะอาดแล้วเข้าเครื่องบด
จากนั้นก็จะนำไปผสมกับเนื้อหมูและมันหมูในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง
แล้วก็เติมน้ำพริกน้ำปรุงรสสูตรเด็ดเฉพาะตัวของทางร้าน
และพวกเครื่องเทศใบมะกรูดสับต้นหอมสับผักชีสับคนให้เข้ากัน

พอเสร็จแล้วนะก็จะนำส่วนผสมที่ออกมาเนี่ยนะคะ
เอาไปยัดไส้สิจ๊ะเอาไปทำเป็นไส้อัว
จากนั้นแล้วค่ะก็จะนำไปรวนในกระทะที่ตั้งน้ำเดือดเอาไว้ที่ให้พอสุกแล้ว
ต้องไปรวนก่อนเพื่อให้มันสุกประมาณนึงจากนั้นค่อยนำไปย่างไฟที่ทำมาจากถ่านกะลามะพร้าว
เออนะเขาก็คัดสรรทุกอย่างเลยนะคะ
ไม่ให้มันมีผลต่อการพวกกลิ่นเอยลักษณะของไฟเอ่ยมันมีผลหมด
แล้วปีนี้ทางร้านมียอดสั่งจองล่วงหน้ากว่าห้าร้อยกิโลกรัม
แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วย

ก็ต้องรีบหน่อยแล้วกันเพราะว่าคนเขาอยากได้เงินเยอะนะคะ
ส่วนราคาค่ะราคาขายไส้อัวเห็ดถอบปีนี้ก็ต้องปรับขึ้นตามต้นทุนนะคะ

ขายกิโลกรัมละเจ็ดร้อยหกสิบบาท

ส่วนใครสนใจแบบนี้อยากจะลิ้มลองกันบ้างก็ติดต่อสอบถามไปได้
ในเฟซบุ๊คของทางร้านนงพันธ์ไส้อัวย่าง

ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง แต่
เอาจริงแล้วไส้อัวที่ภาคเหนือมีหลายจังหวัด
เด่นดังมีมากมายคุณผู้ชมก็ลองไปเลือกสรรกันดู
อยากดูอีกสักรอบได้ไหมตอนเขาทำผลิตภัณฑ์
ผมอยากดูตอนที่เขาแบบปิดฝาแล้วก็ ซีนสุญญาก

มันดูแล้วมันเป็นยังไงมันได้ฟิลดี
ได้ฟิลเหมือนอยู่ในโรงงาน เขาก็ทำได้
มาตรฐานไง ใช่อยากให้ดูตรงนั้นว่ามันดูสด

เฮ้ย มันฟุบลงไปเลยอะ แปลกจังเลยไม่เคยเห็น
ดูนะตกใจ
แล้วมันดูเห็นแล้วมันเห็นเราอยากซื้อไงเห็นอะไรอย่างนี้แบบเออ
คุณเห็นช่วงที่เขาซีลสุญญากาศแล้วอยากซื้อ อยากซื้อ
แล้วช่วงที่เขาล้างเห็ดถอบช่วงเขาปรุงอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเห็นแบบอย่างนี้ว่าดูดแบบแน่น
ตึงแล้วปุ๊บ อยากซื้อเลย คือคุณนี่แปลกคนนะ
แล้วแต่ แล้วแล้วแต่แล้วแต่คุณอะ
ทำให้ดูหน้าร้านนี่ผมวิ่งเข้าไปซื้อเลยนะ